การเมืองตอนนี้ทุกอย่างจับจ้องไปที่โผครมเศรษฐานหนึ่งว่าใครจะทำหน้าที่ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงอะไรบ้าง
แต่มีอยู่กระทรวงหนึ่งจับจ้องเป็นพิเศษคนเห็นแล้วก็อึ้งตามตามกันกับชื่อของสุธินคลังแสง
จะไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่พอไปตรวจสอบเรื่องของประวัติการทำงาน
ประวัติการเรียนไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของกองทัพ
แต่จะเป็นไปได้หรือไม่ที่พลเรือนคนนี้จะไปคุมกลาโหมคุมสามเหล่าทัพ
คุมทหารประมาณ สามแสน นายของประเทศไทยติดตามจากรายงานครับ
ของรมเศรษฐาหนึ่งหลายคนหลายรายชื่อสร้างความข้องใจให้กับสังคมอยู่ไม่น้อย
พร้อมกับตั้งคำถามทั้งจากบุคลากรในหน่วยงานนั้นและคำถามจากประชาชนว่า
คนที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีบางตำแหน่งเหมาะสมแล้วหรือไม่ แล้วหนึ่งในตำแหน่งที่เรียกเสียงฮือฮาอย่างมากก็คือ
ตำแหน่งสมุหกลาโหมหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มีชื่อของนายสุทินคลังแสงมาเป็นเสนาบดี
การที่พลเรือนจะเข้ามาดูแลกองทัพไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดเพราะประเทศที่เจริญและเป็นประชาธิปไตยเต็มใบที่ไหนเขาก็ทำกันทั้งนั้น
แต่แปลกที่ว่าทำไมต้องเป็นสุทินคลังแสงทั้งที่ในพักเพื่อไทยก็มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ
กระทรวงกลาโหมคนใหม่จบปริญญาเอกสังคมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมาการ์ดประเทศอินเดีย
ปริญญาโทคณะไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์
มหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธมหาสารคาม
ไม่มีความเกี่ยวข้องกับความมั่นคงแม้แต่น้อย
ทำไมถึงอาทหารพร้อมนั่งเก้าอี้ใหญ่
คุมกำลังพลสามเหล่าทัพที่มากถึงสามแสนนาย
ถ้าสมมุติว่าจะต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจริง
สิ่งแรกที่จะทำในการทำงานร่วมกับทหารจะทำอะไรคะ

ถ้าได้เป็นจริงเดี๋ยวจึงจะบอก
ยังไม่เหมาะที่จะพูด
ก็ทุกนโยบายเราต้องทำ ทุกนโยทุกน

ส่วนจะทำได้ช้าได้เร็วก็ดูที่